นาตาเลียเพลียแคม
มันเป็นบ้านที่มีเจ้าของเก่ามาแล้ว สองสาม คน
เด็กเดินผ่านประตู
อะค่ะ ก็แก๊กก็แก๊กพอหันกลับไปปุ๊บ

หนูเพิ่งรู้จากปากพ่อหนูว่า ว่า

สตรีนางหนึ่ง ผูกคอตายในบ้านหลัง มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที